ไปดูการสำรวจความเสียหายนะครับที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
เพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้คือไม่น้อยไปกว่าพิจิตรเลยนะ
ที่ชัยภูมิใช่ไหมคะ ใช่โอ้โหลมแรงครับ
ฝนแรงครับคุณผู้ชมครับหลังคาปลิวไปชนเสาไฟฟ้า
ตกลงมารถจอดทั้งนั้นเลย รถป้ายแดงก็มี
รถเก่าก็มีแรงแค่ไหนไปดูครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งของหลังคาที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลชัยภูมิครับ
ขนาดแปดคูณสี่สิบเมตร โอ้โหเนี่ยครับอยู่ใกล้กับตึกสิบชั้นเนี่ยครับ
นอกจากหลังคาแล้วต้นไม้ลงมาระเนระนาดไปหมดนะครับ
ตรงนี้เป็นที่จอดรถของแพทย์
พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประชาชนพังไปเบื้องต้นสิบห้าคัน นะครับ
รถยนต์รถกระบะมีทั้งใหม่มีทั้งเก่าเสียหายหมดครับ
นี่แหละครับกวาดไปแล้วกวาดไปแล้วเคราะห์ดีนะครับ
ไม่มีใครที่อยู่ในรถหรือว่าลานจอดรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
คนถ่ายคลิปเอาไว้ตะโกนร้องด้วยความตกใจครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนะฮะต้นไม้เนี่ยตรงทางเข้าออกโรงพยาบาลหักโค้นหลายต้นเลย
แล้วสิ่งของปลิวว่อนไปหมดมีรายงานว่าขณะเกิดเหตุไฟฟ้าดับด้วย
นายวิรัตเหิมมานจดนะครับอายุห้าสิบปีญาติของผู้ป่วยเล่าบอกว่า
มาเฝ้าญาติอยู่ชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรติมองจากหน้าต่างลงมาเห็นแล้วฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับ
หลังคาโรงจอดรถลอยลอยลอยปลิวไปกระแทกเสาไฟฟ้าแล้วก็โดมฝั่งตรงข้าม
ตกลงมาทับรถเสียหายเยอะเลย ล่าสุดครับนายแพทย์สกล ด่านภักดีท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิ
เร่งสำรวจความเสียหายนะครับ ให้เจ้าหน้าที่อ้าวลองอะไรเคลียร์ได้เคลียร์ที่ไปเอาคานเหล็กออก
แผ่นหลังคาออกแผ่นเหล็กออกออกจากตัวรถยนต์รถกระบะเดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยาเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายต่อไป
พบว่ากระจกเอยลิฟต์ผู้ป่วยอาคารบางส่วนใกล้ลานจอดรถเสียหายเล็กน้อยนะครับ
นอกจากนี้ยังให้เจ้าหน้าที่จัดเก็บไอ้ต้นไม้กิ่งไม้ที่หักโค้นตามถนนออกไป
แล้วก็แก้ไขเรื่องของไฟฟ้าดับจ่ายไฟได้ตามปกติแล้ว
คาดว่าวันนี้โรงพยาบาลก็เปิดให้บริการได้ตามปกติครับ
ประมาณ สิบห้า คันนะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีต้นไม้ที่หักโค่นบ้างบางส่วน มีกระจกแตกบ้างนะครับรวมถึงฝ้าเพดาน อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่เป็นลิฟต์ขนส่งผู้ป่วยนะครับ ที่อาคารภูมิสวัสดิรักษ์นะครับ ทั้งหมดนี้เราก็สำรวจความเสียหายนะครับกำลังดำเนินการสำรวจความเสียหายแก้ไขอยู่นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเลย พี่ธวัชชัยอายุ สี่สิบห้า เจ้าของรถกระบะนะครับ
บอกว่าเนี่ยครับรถกระบะผมนี่นี่จอดอยู่ตรงนี้
ผมก็มานอนเฝ้าญาติโอ้ไอ้ตอนฝนตกหนักลมแรงเนี่ยนะ

พอลมสงบลงมาดูโอ้โหรถผมพัง

ใช่แต่บอกตั้งแต่เกิดมานะนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีแล้วยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยครับ